มองหากระทงแบบสวยเก๋แปลก

เขามีกระทงที่น่าจะถูกอกถูกใจ
อย่างดิฉันโดยเฉพาะสายมูค่ะ

ไปดูซิว่าหน้าตาของกระทงสายบุญเป็นยังไง

ค่อยดูกันไปแล้วกันนะคะคุณผู้ชม
อะมาดูกันเข้าไป

ทีนี้ไปทำบุญกันก่อนคุณชนะ
ไปดูนี่จังหวัดแม่ห้องศร

จะไปลอยกระทงแบบกระทงมู

โอ้โหมีการชักรอก
แล้วก็ส่งกระทงลอยฟ้าขึ้นไปแบบนี้

ถูกต้องส่งขึ้นสวรรค์ไปเลย

เขาบอกว่านี่คือเป็นประเพณีสำคัญของชาวไทยใหญ่นะ

คือปีนี้เนี่ยเขาจัดที่
พระธาตุดอยกองมู
ที่ตั้งอยู่ที่ตะบนจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ห้องศร
โอ้โหบอกเลยนะสาธุชนเขามากันเพียบ

งานนี้เนี่ยทางภาครัฐคณะสงฆ์และประชาชน

เป็นการรักษาวัฒนธรรมประเพณีโบราณของชาวไทยใหญ่
ที่เขาปฏิบัติสืบต่อกันมาเป็นประจำทุกปี
ไปตองดูสิ ลอยไหมก็เจ้าลอยไหมก็เจ้าอลอยเลยเจ้าแบบนี้แหละ

ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า

แล้วลอยไปขอให้สิ่งที่ไม่ดีสิ่งอัป
สิ่งที่ทำให้เรานั้นไม่เจริญรุ่งเรือง

ไม่ใช่ลอยผมสิคุณจะลอยผมท่าเดียวเลย

เขาบอกว่าเป็นการลอยแทนกระทงที่ลอยทางน้ำนะครับ
สิ่งที่ใช้ก็คือเหมือนกับเป็นพวกกระทงกระดาษฮะจะผูกติดกับลูกโป่งสวรรค์
และไอ้ที่เอามาทำเป็นกระทงก็แบบเบาหน่อย

ลองไปกันดูคุณผู้ชมกับการอธิษฐานและลอยกระทงสวรรค์แบบนี้นะครับ
นการลอยน้ำไปอันนี้คือลอยขึ้นฟ้าไปเลย
แต่อย่างนี้ฮะประชาชนที่มาร่วมงานยังสามารถร่วมทำบุญตักบาทดอกไม้
บูชาองค์พระธาตุเพื่อความเป็นสิริมงคลได้อีกด้วย
เอาจริงนะเราก็ไม่ค่อยได้เล่าข่าวถึงแม่ห้องศรเท่าไหร่
แต่ถ้ามีโอกาสลองไปกันดูเพราะว่าที่นั่นก็ยังมีขนบธรรมเนียมประเพณีแบบโบราณ
และการลอยกระทงที่นั่นก็แตกต่างไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
เขามีชาวไทยใหญ่อยู่ที่นั่นด้วยแล้วก็ประเพณีต่างก็จะแบบแตกต่างกันออกไปในแต่ละชุมชน
คนสงสัยเห็นเรามาเล่าแล้วมีภาพแบบนี้งานเขาจบหรือยัง

ยังจ้าก็ยังไม่ทันจะลอยกระทงเลย
เขาเริ่มตั้งแต่วันที่ห้าแล้วยาวไปจนถึงวันที่แปดพฤศจิกายนนี้ก็
ใช่แล้วค่ะก็ใครอยากจะไปร่วมงานก็ไปได้เนอะ
ไปทำบุญตักบาทดอกไม้แบบที่เห็นด้วยนะคะแล้วก็ไปร่วมเขาเรียกลอยกระทงสวรรค์

ใช่ไหมที่พระธาตุดอยกองหมู่นะคะ